จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ครับคือบริเวณถนนพระราชดำเนินกลางครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ประชาชนนั้นจะใช้สัญจรเดินทางไปยังท้องพิธีสนามหลวงครับซึ่งบริเวณนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกตัญญูนั้นคอยตั้งศูนย์บริการประชาชนชั่วคราวไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันครับ ตรงนี้เองร่วมกตัญญูตั้งศูนย์บริการเตรียมความ
พร้อมอะไรยังไงบ้างครับ เออเราก็เตรียมความพร้อมมีพวกน้ำผ้าเย็นแล้วก็อุปกรณ์เรื่องยาเรื่องอะไร ที่ พอจะช่วยเหลือประชาชนที่มามามาในงานนี้ ครับ นอกจากการอำนวยความสะดวกเรื่องน้ำและผ้าเย็นแล้วเราเตรียมกำลังพลหรือเจ้าหน้าที่ไว้จำนวนกี่นายบ้างฮะ เอ่อตอนนี้ทางมูลนิธิได้เตรียมกำลังพลประมาณ อ่าเป็นร้อยนายนะครับ ทั้งทั้งรถพยาบาลทั้งกำลังพลอาสาสมัคร
หรือพนักงานจากมูลนิธิครับ อย่างบริเวณจุดนี้เองแค่แค่จุดเดียวนี้เราเตรียมเจ้าหน้าที่มากี่

เตรียมเตรียมไว้ช่วยช่วยเหลือ
เรื่องการแจกน้ำหรือคนป่วยหรือคนเป็นลมอะไรอย่างนี้ครับ
นอกจากการอำนวยความสะดวกเรื่องน้ำดื่มแล้ว

เราจะทำได้มากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้ทางมูลนิธิได้ได้ได้จัดรถพยาบาล
ออกมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
เพื่อกระจายไปตามจุดต่างที่มีประชาชน
ประมาณไม่เกินห้าสิบเมตรก็มีรถรถพยาบาลจอดอยู่ตลอด
ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนี้
เตรียมความพร้อมรอบมณฑลพิธีสนามหลวงหมดแล้วใช่ไหมครับ ใช่
ใช่ครับเตรียมเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
ว่าในกรณีถ้าเกิดประชาชนเนี่ยเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย
จะต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่มูลนิธิแต่ละจุดยังไงครับถ้าเกิดอยู่ในกรณีไกลจากจุดบริการประชาชน
เดี๋ยวทางหนึ่งหกเก้าเป็นเป็นฝ่ายประสานงานทางมูลนิธิ
แล้วก็จะจ่ายงานมามาที่ที่จุดจอดตามจุดต่างๆครับ ครับ
อันนี้คือความพร้อมล่าสุดของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่จะคอยให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจาก
นี้ครับในส่วนของการจราจรบริเวณถนนราชดำเนินกลางครับ
ยังคงสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติตลอดสองเส้นทาง
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดบริเวณถนนราชดำเนิน